นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีแล้วกลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะครับ
มีคลิปหนึ่งที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับ

คนเมากร่างใส่ต่อชด.
ที่ต่อชดเข้าไปแจกของช่วยเหลือชาวบ้าน
และว่าไอ้คนเมาคนนี้ที่มากร่างใส่เนี่ย
เขาบอกว่าเป็นนายทหารยศร้อยโทด้วย
สังกัดค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี
ไปดูเหตุเมาแล้วกลางเหตุนี้กันหน่อยนะครับ
เพราะว่าในคำพูดของคนที่ถูกมองว่าเป็นทหารยศร้อยโทเนี่ย
เขาทำอะไรกับตำรวจตระเวนชายแดน
คมคู่อะไรบ้างพูดอะไรบ้าง
อาทิมึงเอาหมวดของมึงมา

ผู้กองมึงใครท้าเลยมึงถ่ายทอดเลย
ถ่ายคลิปไว้เลยจะได้เป็นประสบการณ์สำหรับมึง

แต่คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้คือความยาวประมาณสามนาทีสิบวินาที
แต่เราตัดย่อมาให้คุณผู้ชมได้ดูบางส่วนนะครับ
มา ผู้กองไทยเรียกมา เรียกมาตชดหนึ่งสแง เรียก
มา จับคอเสื้อไว้นะ ถ่ายทอด ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ โดยเขาพูดแบบนี้หลังจากคำที่บอกว่าถ่ายทอดถ่ายรูป
บอกว่าเดี๋ยวจะหาว่ากูขี้เมาแล้วมาข่มขู่
ส่วนตัวทหารตำรวจตระเวนชายแดน ส่วนตัวตำรวจตระเวนชายแดนเอง
เขาบอกว่าพวกผมไม่ได้จะมาหาเรื่องพี่ครับ
ผมมาจอดรถอยู่เฉยผมจะมาช่วยน้ำท่วม
แต่คนที่ใส่เสื้อโปโลสีน้ำเงินก็พูดต่อว่า
จำไว้นะพี่ทำงานมานานแล้ว
มึงจำไว้เลยประสบการณ์นี้ที่พวกมึงเคยเจอแบบนี้
แล้วก็คนใส่เสื้อโปโลเสียน้ำเงินก็ทุบรถด้วยนะ

เนี่ยนายของกูเนี่ยจมูกแหลมโด่งเนี่ย
เป็นใครจะได้เป็นประสบการณ์สำหรับพวกมึงไว้

ส่วนตำรวจตระเวนชายแดนเขาก็ถามว่า
พี่อยู่ไหนคงหมายถึงว่าอยู่สังกัดไหน

พี่เสื้อโปโลน้ำเงินบอกว่ากูอยู่ตาพระยา
แล้วก็เป็นคลิปที่แบบว่าเหมือนจะเข้ามาประชิดตัวตำรวจตระเวนชายแดน
และทีนี้ก็คลิปนั้นก็ตัดจบเพียงเท่านี้เองนะครับ
เหตุการณ์เขาบอกว่าถ้าไม่เกิดในช่วงวันที่ สามสิบ เมษายน
ก็เกิดในช่วงวันที่สองพฤษภาคม
คือยังไม่แน่ชัดว่าเป็นวันไหนกันแน่นะครับ
มีภารกิจแบบนี้ครับคือตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสอง
เขาลงพื้นที่ไปมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้ว
กระทั่งมาถึงที่บ้านคลองแผงหมู่สิบตำบลทัพเสด็จ
อำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้ว
แล้วก็ได้พบได้เจอกับชายหนุ่มที่มีอาการคล้ายคนมึนเมา
เข้ามาดึงคอเสื้อของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนคนหนึ่ง
โดยคนที่โดนดึงคอเสื้อก็คือสิบตำรวจตรีเจตนบรินโฮมแพน
สังกัดต่อชดหนึ่งสองสี่ตาพระยานะครับ
พอถูกดึงคอเสื้อแบบนี้
ก็ถูกพูดจาในลักษณะท้าทายก้าวร้าว

พูดจาไม่ให้เกียรติเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเลยนะครับ
ในขณะที่เจ้าหน้าที่เขาบอกโอ้โหพวกผมมาช่วยประชาชน
ผมไม่ได้คิดจะมาหาเรื่องใครเลยนะฮะ
แต่ทำไมเกิดเหตุการณ์กับพวกผมแบบนี้
ถูกถากถางดูหมินดูแคลนนะครับ
ซึ่งสิบตำรวจตรีเจตนาบริน
พยายามพูดชี้แจงไปแล้วนะบอกไม่ได้มาหาเรื่อง
มาลาดตระเวนเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วม
แต่ตัวผู้ก่อเหตุก็ยังใช้มือจับคอเสื้อดึงคอเสื้อ

แล้วก็พูดจาดูหมินดูแคลนเป็นเวลานาน
อย่างที่บอกคุณผู้ชมคลิปนี้สามนาทีกว่านะครับ
หลังเกิดเหตุสิบตำรวจตรีเจตนาบริน
ไปนอนคิดทบทวนเรื่องนี้อยู่
วันสองวันคืนสองคืนก็นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกัน
คือพยายามไตรตรองว่าเอ๊ะพอฉันเจอแบบนี้แล้วฉันจะเอายังไงดี
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วพวกผมอยู่ในเครื่องแบบ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มากันเยอะ

พวกผมตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนแต่ถูก
และอ้างตัวบอกว่าเป็นทหารด้วยนะครับ
มาทำแบบนี้แม้พวกผมจะเป็นตำรวจตระเวนชายแดน
ยศเล็กก็ตามแต่ทุกคนนั้นมีศักดิ์ศรี
และเพื่อไม่ให้นายฐานผู้นี้ไปใช้อำนาจแบบนี้กับคนอื่นอีก
ขนาดผมเป็นตำรวจตระเวนชายแดนผมยังโดน
แล้วคิดดูสิชาวบ้านตาดำจะโดนเมากร่างแบบนี้ไหม
ดังนั้นสิบตำรวจตรีเจตนบรินจึงตัดสินใจ
เข้าแจ้งความไว้ที่สพทัพไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้วแล้วนะครับ
ล่าสุดมีกระแสข่าวออกมา
จากต้นสังกัดบอกว่าได้มีการเตรียมเรียกนายทหารผู้นี้เข้ามาสอบสวนแล้ว
เนื่องจากพฤติกรรมดังกล่าวทำให้ภาพพจน์ของทหารโดยรวมเสียหายทั้งหมด
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับ
มีชาวบ้านในพื้นที่ก็วิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย
เพราะนายทหารซึ่งคาดว่าเป็นนายทหารยศร้อยโทอายุ ห้าสิบหก ปี
สังกัดค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย
ได้เคยก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ชาวบ้านก็เลยต้องการให้โยกให้ย้ายนายทหารคนนี้ออกจากพื้นที่ซะนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบกันต่อเรื่องของการดำเนินการทางวินัย